เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของข่าวสีสันทั่วไทยกันก่อน

อย่างแรกเลยคุณผู้ชมเขาบอกว่าเกิดเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน
ไม่ได้เป็นคู่รักแต่เป็นคู่แฝดคุณผู้ชมครับ
เป็นคู่แฝดหญิงชายแล้วก็ตามประเพณีแล้วก็ตามความเชื่อ
ก็ต้องมาแต่งงานกันเพื่อที่จะแก้เคล็ดครับ
ลูกสาว มาแลกอะไรนะลูกเขย
แต่งานนี้อาจจะไม่ใช่ลูกสาวกับลูกเขยแต่เป็นลูกทั้งสองคนเลย
เจ้าบ่าวตัวน้อยนะครับเป็นคู่แฝดชายหญิงนะครับ
ในอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลาชื่อเด็กหญิงพรชนาเพชรจำรัฐ
หรือว่าน้องกุ๊กไก่กับเด็กชายพานุพงศ์เพชรจำรัฐหรือว่าน้องกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กไก่กับกุ๊กกุ๊ก เป็นพี่น้องฝาแฝดกัน
ถูกต้องครับทั้งคู่อายุสี่ขวบหกเดือนนะครับ
เป็นลูกแฝดของดาบตำรวจจตุพงศ์และนางโสภาเพชรจำรัฐครับ
ซึ่งดาบตำรวจจตุพงศ์เนี่ยเล่าว่าการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อแก้เคล็ดแหละครับ
ไม่ใช่เคล็ดขัดยอกนะครับแต่เป็นเรื่องราวของความเชื่อ
ของบรรพบรุษที่เชื่อว่าฝาแฝดชายหญิงที่เกิดมาคู่กันนั้น
เป็นคู่รักกันตั้งแต่ชาติปางกรหากไม่ทำพิธีแต่งงานให้ก็จะทำให้มีอายุสั้นนั่นเอง
ซึ่งที่ผ่านมาครับลูกเนี่ยลูกแฝดเนี่ยก็เจ็บป่วยบ่อยนะ
จนทำให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกกังวลจึงต้องจัดพิธีแต่งงานให้กับเด็กทั้งคู่นะครับ
เป็นพิธีของผู้ใหญ่ทุกอย่างนะครับตั้งแต่แห่ขบวนขันหมาก
กั้นประตูเงินประตูทองและมอบสินสอด
แต่หลังจากทำพิธีแต่งงานเสร็จแล้วก็ต้องทำพิธีหย่ากันทันทีนะครับ
ตามความเชื่อเพื่อแสดงให้รู้ว่าฝาแฝดคู่นี้ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว

ใช่ครับแต่ที่น่าสนใจนี่เลย สินสอดทองมั่นเป็นเงิน ค่ะ
สินสอดนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วเขาใช้เหรียญสตางค์ยี่สิบห้าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทั้งหมด
ก็คือสี่เหรียญเป็นหนึ่งบาทใช่
ก็นับกันมือหงิกมืองอเลยทีเดียวล่ะครับ
นับมาแล้วด้วย ใช่ใช่
เขาบอกว่างานนี้ก็สร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้มาร่วมงานแล้วครับ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์เตอร์ไพรส์ก็คือเมื่อขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวมาถึง
เจ้าสาวก็ร้องไห้โฮเลยทีเดียวร้องหาเจ้าบ่าวเลย
กว่าจะเริ่มพิธีกันได้เขาบอกว่าโอ้โหต้องรอให้เจ้าสาวหยุดร้องไห้ซะก่อนนะครับ

หรือร้องว่าแบบไม่เอา

การร้องของเด็กเราก็เดาอารมณ์ยากเหมือนกันนะ
น้องอาจจะหิวก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้น
น้องผู้หญิงนี่เจ้าสาวชื่อกุ๊กไก่

แบบไม่ดิฉันใหญ่กว่านี้
ใช่ หน้าใหญ่

ก็น่ารักแล้วก็เป็นงานเรื่องราวของความเชื่อนะครับ ค่ะ
น่ารักมาก น่ารักดีคือเราเห็นประเพณีแบบนี้ในต่างจังหวัดเยอะมาก
ถ้าเกิดว่ามีเด็กฟ้าแฝดที่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกัน
เป็นแฝดชายกับหญิงจะต้องแก้เคล็ดด้วยการจับกันแต่งงานก่อน
แต่งงานเสร็จต้องหย่ากันด้วยนะคะให้เขาเนี่ยเหมือนแยกจากกันไปแล้ว
ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้วจะได้เหมือนแบบสิ้นสุดหมดเวรหมดกรรมในอดีตชาติการ
แล้วก็ เริ่มต้นใหม่นะ ค่ะ เชื่อ อืม